น้องอายุเพียงแค่สักประมาณสองขวบเจ็ดเดือน

กินผลไม้แล้วเม็ดติดคออันตรายสำหรับเด็กมาก

เขาก็หยิบเข้าไปนั่นแหละแล้วเขาก็เคี้ยวทั้งเปลือกนั่นคือลำไย
จริงผู้ใหญ่ก็กินแบบนั้นนะ คุณ

ใช่พอเคี้ยวเข้าไปทั้งเปลือกเสร็จแล้วจังหวะนั้นไม่มีผู้ใหญ่อยู่
พอกินเข้าไปทั้งเปลือกน้องสองขวบกว่าคุณผู้ชมนึก
พอเคี้ยวเสร็จเม็ดมันหลุดเสร็จมันก็หล่นเข้าไปติดคอ
เอาข่าวนี้มาเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์ให้สำหรับผู้ปกครองและคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ
ต้องดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดค่ะ
คือหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุ
กู้ภัยก็รุดไปช่วยเหลือไปที่บ้านหลังนี้
อยู่ที่บ้านตะเคียนตำบลสวายอำเภอเมืองสุรินทร์
ไปให้การช่วยเหลือน้องอายุสองขวบเจ็ดเดือนชื่อน้องคิงตันนะคะ
ตอนไปถึงกู้ภัยบอกน้องเนี่ยตัวซีดปากเขียวหายใจติดขัดแล้ว
แล้วหมดสติอยู่ที่พื้นไปถึงก็เลยช่วยเหลือค่ะ
ด้วยการกระแทกน้องจากด้านหลังจนกระทั่งอ๋อมีเม็ดลำไยหลุดออกมา

นั่นแหละเป็นสาเหตุที่มันติดอยู่ในคอน้องจนน้องมีอาการแบบนั้น
แต่น้องไม่รู้สึกตัวแล้วชีพจรก็เต้นอ่อนมาก
เร่งทำการส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
แต่คุณผู้ชมคะสุดท้ายน้องเสียชีวิตนะคะ
คือคุณหมอก็ลงความเห็นว่าน้องขาดอากาศหายใจเป็นเวลานานค่ะ

แล้วยังไงล่ะคุณยาย

จริงเรื่องนี้คุณยายบอกคุณยายรับไม่ได้นะ
คุณยายโทษตัวเองคุณยายโทษตัวเองนะฮะ

เรื่องราวมันเกิดจากที่ยายนั่งอยู่

จังหวะยายลุกออกไปจากตรงนั้นไม่กี่นาที
ลักษณะเหมือนได้ยินเสียงหลานร้อง
แล้วมาถึงหลานเหมือนจับที่บริเวณคอ
เลยคิดว่าต้องกินลำไยเข้าไปแน่แล้วติดคอ

เขย่าตัวหลานชายน้องคิงตันหลายรอบ

เม็ดลำไยมันก็ไม่หลุดออกมา
ฟังเสียงยายเล่าต่อค่ะ
คิดโทษตัวเองว่ายายไม่น่าเผลอเลย ช่วงเวลาแป๊บเดียวเองที่คุณยายหันหลังไป
ค่ะแป๊บเดียวเองแต่ยายจำไม่ได้ตอนว่าลงไปทำ

ได้ ไม่ได้จนทุกวันนี้ยังคิดไม่ออกเลย ตอนยายไปไปทำอะไรถึงได้ได้ยินแต่หลานร้องก็เลยวิ่ง
เขาร้องเขาร้องยังไงร้องให้ช่วย บอกเออได้ยินเสียงเนี้ย ยายก็เลยหันมาแบบเหมือนสัญชาติ ไปเถอะ
นี่แหละค่ะคุณยายก็เสียใจแล้วก็โทษว่าเป็นความผิดของตัวเอง
คุณผู้ชมนี่คือที่วัดสังแก่นะคะ
ที่เป็นที่บำเพ็ญกุศลศพของน้องคิงตัน

คุณแม่อยู่กรุงเทพพอรู้ข่าวนะคะ
ก็รีบเดินทางกลับมาที่สุรินทร์เลย

กอดรูปลูกชายร้องไห้ไม่อยู่ตลอดเวลา

แต่ขอให้เรื่องราวนี้ของลูกชาย
เป็นอุทาหรณ์ให้สำหรับทุกครอบครัวค่ะ